วานนี้มีคนปาดน้ำตาและมีคนดีใจชุดใหญ่ด้วยพี่แจ๊ค
พี่นางค่ะเห็นไหมเมื่อวานดิฉันนำเสนอตัวเลขของพี่นางไป
ถูกไปหนึ่งร้อยใบสองตัวแปดหกเนี่ยคุณผู้ชมตามที่เห็นนี้
คูณกันไปแปดหกคูณสองพันนะคะแล้วก็คูณหนึ่งร้อยอีกทีหนึ่ง
นบาทปั๊วนะคุณผู้ชมแหล่งข่าวบอกว่าจริงมีมากกว่านี้
แต่นำเสนอได้เท่านี้นั่นแปลว่าพี่นางก็ถูกตามนี้แหละคุณผู้ชม
ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะหลังจากที่เจอมรสุมเห็นไหมคะ
สองงวดติดแล้วนะงวดที่แล้วห้าแสน
ช่ที่ไปพูดที่ปอยเปต อ๋อนะคะ งวดที่นี้อีกสองแสน
ที่แล้วห้าห้านะคะก็เรียกว่าปั๊วมากเห็นไหมล่ะ
นางชอบทำบุญนะคะก็ดีใจกับพี่นางด้วยละกันนะคะ
แต่ว่านี่นะตอนที่ไปปลอยเป็ดก็บอกว่าถูกนะตอนนั้นห้าแสนนะคะ
วันนี้ก็สองแสนแต่จริงมีมากกว่านั้น

ฝากแฟนๆกันทุกคนแน่นอนแต่ว่า